หรือว่าคุณเบนเลสซิ่งวัยสามสิบหกปีอดีตสามีของคุณแพทย์นับประพานะฮะ
ดารานักแสดงสาวชื่อดังวันนี้สารดีกาก็ยกฟ้องในคดียาเสพติด
นะฮะส่วนเรื่องคดีฟอกเงินก็ถือว่าได้รับการจำคุกเนี่ย
มาครบกำหนดไปแล้ววันนี้ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเย็นค่ำที่ผ่านมาย้อนไปดูกันอีกนิดนะฮะ
นี่เป็นรอยยิ้มแห่งอิสรภาพนะฮะของเบนซ์เรสซิ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่เดินออกมาจากทันทะสถานบำบัด
พิเศษกลาง เรือนจำกลาง คลองเปรมนะฮะ
นี่คุณแม่นะฮะที่มารอรับนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากวันนี้สารดีกาพิพากษายกฟ้องนะฮะ
ในคดีสมคบค้ายาเสพติดนะครับ
ส่วนคดีฟอกเงินเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าได้รับการจำคุกมา
ครบกำหนดเวลาไปแล้วนะครับเบนเรสซิ่งบอกว่า
ตลอดหกปีที่สู้คดีมานะฮะนอกจากสูญเสียเรื่องอิสรภาพแล้ว
ยังเสียเงินเสียเวลาเพราะหวังว่าจะได้รับการประกันตัว
แล้วก็ต้องเสียเงินให้กับคนที่ไม่หวังดีอีกด้วยนะครับ
ต้องเสียชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือ
ตั้งแต่ที่มีข่าวว่าไปผัวพันกับยาเสพติด
การทำธุรกิจการคบค้าสมาคมกับใครก็ยากลำบาก
แต่ไม่สามารถเปลี่ยนใจใครได้แต่วันนี้เนี่ยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้ว
สารดีการพิพากษายกฟ้องจึงอยากให้ทุกคนเคารพคำตัดสินของศาล
เบนเลสซิ่งบอกว่าการติดคุกเหมือนการสูญเสียสิ่งที่รักนะฮะ
แล้วก็ต้องอยู่อย่างเวทนาเนื่องจากการติดคุก เราไม่ได้ติดคนเดียว
แต่ครอบครัวก็ติดไปพร้อมกับเราด้วย
และสุดท้าย เมื่อได้พ้นโทษมาแล้วก็อยากจะกลับไปใช้เวลาใช้ชีวิตกับครอบครัว
สิ่งแรกที่ต้องการทำคือการได้กินข้าวกินกับข้าวฝีมือของคุณแม่
ผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งอันเป็นที่รัก
เพื่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเวทนา
นั่นคือนั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้
การที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ย
เราไม่ได้เหมือนว่าเราติดคุกแค่คนเดียว
ญาติเราทั้งหลายทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยเขาก็เหมือนติดไปกับเราด้วย

เราอยู่ข้างในเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไร
เขาต้องเดินทางมาเยี่ยมมาซื้อของมาฝากเงินให้เรา
เราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไม่สบายเขาก็ทุกข์ใจยิ่งกว่าเรา

เลสซิ่งบอกว่าเขาก็สูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
วันนี้เขาก็เลยมีคำถามเลยว่ามีหน่วยงานไหนจะมาชดใช้เขาได้หรือไม่
มันเหมือนเป็นแผลในใจต้องสูญเสียการเลี้ยงดูลูกชาย

จากนี้ไปเรื่องคดีเนี่ยขอให้มันจบเท่านี้
ส่วนสาเหตุที่ไม่ให้น้องเรสซิ่งมารับที่เรือนจำ
เพราะไม่อยากให้ลูกจดจำพ่อในสถานะนี้
ส่วนเรื่องการเรียกร้องค่าชดเชยเยียวยาเดี๋ยวต้องปรึกษาทนายความก่อน

ต้องไปดูก่อนว่าตรงไหนสามารถทำได้บ้าง ในส่วนของการเรียกเงินชดเชยครับตัวเราเองจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องปรึกษากับทางทนายดูก่อนนะครับว่าเราสามารถจะทำอะไรได้บ้าง ครับอันนี้ยังยังไม่สามารถให้คำตอบได้ครับเราเดี๋ยวขอไปปรึกษาดูก่อน มีแนวโน้มที่จะฟ้องกลับ แต่รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมมาก่อน คือต้องบอกว่าตั้งแต่
แต่ว่าในวันนี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษาแล้วว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ส่วนคุณแม่ของเบนซ์เรสซิ่งนะฮะก็คือนางสุพรเพ็ญนะฮะบอกว่า เดิมทีก็เตรียมใจไว้หมดแล้วนะครับวันนี้ที่ศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษานะครับ ไม่ว่าคำตัดสินจะออกมาในทิศทางไหน แต่เมื่อทราบผลที่ออก
มาในวันนี้ว่าสารยกฟ้องก็ดีใจ ดีใจจนพูดไม่ออกนะครับจากนั้นพอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเสร็จนะฮะทั้งเบนซ์เลสซิ่งแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ขึ้นรถ เดินทางกลับบ้านทันทีนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเจออดีตภรรยาแล้วน้องเรสซิ่งลูกชายแล้วนะคะ
เพราะอะไรมีปรากฏภาพอยู่ในอินสตราแกรมของคุณแพทณปภาเป็นภาพนี้
เธอใส่แคปชั่นไม่ได้มีข้อความแต่เป็นรูปหัวใจสีแดง
พร้อมกับภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกคุณแพทย์คุณเบ้นแล้วก็น้องเนี่ยแหละค่ะ
นี่นะน่ารักเชียวนะคะอะสามคนพ่อแม่ลูกเป็นภาพแบบนี้นะคะ
ทีนี้คดีของเบนส์เรสซิ่งเนี่ยนะครับที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะฮะทุกผู้ชมครับ
มันเริ่มจาก นายไซสนะแก้วพิมพานี่ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะ
นี่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายใหญ่เป็นชาวสปลาว
ถูกตำรวจปราบรามยาเสพติดของไทยเนี่ยจับได้ที่สนามบินเมื่อ สิบเก้า มกราคม ปี หกสิบ
จากนั้นก็มีการขยายผล ไปจับผู้ร่วมขบวนการต่อคือบอยณัฐพลนาคคำ
นี่นะฮะสองกุมภาพันธ์ปีหกศูนย์มีการไปขยายผลนะฮะไปค้นร้านแต่งรถของเบนเลสซิ่งที่อยู่ในกรุงเทพ
ครั้งเป็นเงินสิบเอ็ดล้านบาท ซึ่งเบนส์ก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อรถยนต์ซื้อพวกรถซุปเปอร์คาร์
ปปศออกหมายจับเบนท์เรสซิ่งในข้อหาสมคบค้ายาเสพติด
แล้วก็ข้อหาคดีร่วมกันฟอกเงิน หกมีนาคมปีหกศูนย์
ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว
กันยายนปีหกหนึ่งวันนั้นศาลชั้นต้นนัดฟังคำพิพากษาคดี
แล้วก็สั่งจำคุกเบนท์เรสซิ่งแปดปีในข้อหาฐานสมคบค้ายาเสพติด
แล้วก็ฐานร่วมกันฟอกเงินโดยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
คือประกันตัวได้แต่ต้องติดกำไรอีเอ็ม
จากนั้นนะครับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหกสี่
เบ้นนี่สู้นะฮะสู้คดีฮะขออุทธรณ์นะฮะสารอุทธรณ์พิพากษานะฮะ
เป็นการพิพากษาแก้ให้เพิ่มโทษเบนเรสซิ่งในคดีสมคบค้ายาเสพติดและฟอกเงินเนี่ย
เป็นจำคุกตลอดชีวิตนะฮะโดยปรับห้าล้าน
แล้วก็ลดโทษ เหลือสามสิบหกปีแปดเดือนพร้อมโทษปรับเนี่ยสามล้านสาม
ล่าสุดวันนี้นะฮะซึ่งเบ้นเนี่ยสู้คดีต่อนะฮะในคดีที่ถูกจำคุกเอาไว้เนี่ยนะครับสามสิบกว่าปีเนี่ย
ในชั้นดีกาวันนี้ศาลดีกานัดฟังคำพิพากษาศาลดีกานะครับ
ซึ่งสารดีกาพิพากษายกฟ้องนะฮะในคดีข้อหาสมคบค้ายาเสพติด
เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอส่วนคดีร่วมกันฟอกเงิน
ความผิดนี้เนี่ยในชั้นอุทธรณ์เนี่ยที่ว่าเหลือโทษจำคุกสามปีสี่เดือน
ก็เลยถูกถอนประกันต้องไปอยู่ในเรือนจำ

แต่มันจะมีช่วงเวลาที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยสี่ปีสามเดือนยี่สิบเก้าวัน
แต่คดียาเสพติดค้ายาเนี่ยสารยกฟ้อง

คดีฟอกเงินอันนี้สารจำคุกสามปีสี่เดือน

เขาติดคุกเนี่ยสี่ปีสามเดือนยี่สิบเก้าวัน ค่ะ

หรือว่าสิ่งต่างนานาชื่อเสียง การทำธุรกิจเนี่ยตรงนี้ใครจะรับผิดชอบ
อ้าว เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ คุณเบนซ์บอกขออยู่กับครอบครัวก่อน
แล้วเดี๋ยวขอปรึกษาทนายความก่อนเรื่องการเรียกร้องสิ่งต่าง
ที่จะคืนมาว่าใครจะชดใช้เยียวยาให้เขาได้บ้าง